คุณผู้ชมครับการทำไร่อ้อยในรูปแบบของโมเดิร์นฟาร์มนั้นเป็นรูปแบบที่มีการจัดการเกษตรสมัยใหม่นะครับ
อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลเองก็ช่วยเรื่องของการประหยัดคนแล้วก็ประหยัดเรื่องของต้นทุนการผลิตได้มากครับ
วันนี้คุณชดารัฐโภคาธนวัฒน์ของเราเองนะครับก็จะพาไปชมกระบวนการทำฟาร์มสมัยใหม่ครับ
โครงการนำร่องของกลุ่มมิตรผลจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
พื้นที่กว่า สองพัน ไร่ของไร่มิตรผลภูเขียวที่อำเภอแก่งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ
ใช้การทำไร่แบบโมเดิร์นฟาร์มหรือการจัดการเกษตรสมัยใหม่เพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่
โดยใช้แรงงานคนและเวลาเท่าเดิม แต่สามารถลดต้นทุนการผลิตได้กว่าร้อยละยี่สิบห้า
การทำไร่อ้อยแบบโมเดิร์นฟาร์มของกลุ่มมิตรผลยึดทฤษฎีสี่เสาหลัก คือการปลูกพืชบำรุงดิน
ลดการไถพรวน ควบคุมแนววิ่งของรถแทรกเตอร์ และลดการเผาใบอ้อยโดยใช้รถตัด
โดยนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยในการจัดการ เช่นการใช้ จี พี เอส ติดตามรถตัดอ้อย
หรือควบคุมการวิ่งของรถแทรกเตอร์ให้วิ่งตามแนวร่องที่กำหนดไว้
สำหรับการจัดการระบบชลประทานในไร่อ้อยแบบโมเดิร์นฟาร์มนะคะจะใช้เครื่องรดน้ำที่เรียกว่า Center Pivot
ซึ่งเจ้าตัว Center Pivot นี้นะคะจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมในรัศมี สองร้อยห้าสิบ เมตร
ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไร่ เป็นการประหยัดแรงงานคนและทำให้ได้ผลผลิตมากกว่า ยี่สิบ ตันต่อไร่ค่ะ
ผู้บริหารกลุ่มมิตรผลเปิดเผยว่าโรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เป็นโครงการนำร่องยกระดับกระบวนการเพาะปลูกอ้อยและผลิตน้ำตาลทราย
ที่ได้รับรองมาตรฐานจากองค์กรด้านอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลบอนสุโคร
เป็นรายแรกของประเทศไทยและเป็นรายที่ห้าของเอเชีย
ตามหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้มาตรฐานรับรองของบองสุโคลเนี่ย
ก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมายนะครับ
ที่เกี่ยวข้อง เอ่อ รวมทั้งเรื่องของ เอ่อ การ เอ่อ
เคารพสิทธิมนุษยชน ลดการใช้สารเคมีต่างๆ
ในไล่อ้อยการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย
เนี่ยถ้าดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของเกษตรกรในเรื่อง
การลดต้นทุนในการเพิ่มผลผลิตนะครับ ผลผลิตน้ำตาลมาตรฐานบอนซูโครล็อตแรกของกลุ่มมิตรผลจำนวน เจ็ดพัน ตัน
ได้รับการติดต่อจากเป๊ปซี่ขอรับซื้อไว้ทั้งหมด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
กลุ่มมิตรผลมีแผนจะขอรับมาตรฐานให้ครบทั้ง หก โรงงาน หรือคิดเป็นผลผลิต สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะขยายการขอรับรองพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่
โดยคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะสามารถขอรับรองพื้นที่ได้ทั้งหมด สี่แสนไร่
ปัจจุบันกลุ่มมิตรผลมีโรงงานน้ำตาลอยู่ หก แห่ง มีกำลังหีบอ้อย ยี่สิบ ล้านตันต่อปี
ผลิตเป็นน้ำตาล สองล้านสามแสน ตัน และมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ร้อยละยี่สิบ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน